ส่วนเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมเมื่อสองเดือนก่อน
มีข่าวว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งอายุยี่สิบเก้าปี
ถูกฆ่าตายอยู่ในบ้านที่นครศรีธรรมราช
แล้วก็จากการตรวจสอบภายในบ้านเนี่ย
มีเงินในกระปุกออมสินหายไปด้วย
ตอนแรกคาดว่าเป็นเหตุคนร้ายขึ้นบ้านขโมยของแล้วก็ฆ่าตาย
ตำรวจใช้เวลาสอบสวนตรวจสอบหาหลักฐานเพิ่มสองเดือน
ตำรวจบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องของโจรขโมยของแล้วฆ่าคนในบ้านตาย

ตำรวจบอกว่ามีพิรุธหลายอย่าง
คำให้การของแม่และพฤติกรรมของแม่
บางอย่างที่เวลาสูญเสียลูก

ไม่ใช่หรอกแม่จะมาฆ่าลูกได้ยังไงไม่เชื่อ
น่าจะเป็นคนอื่นที่อาจจะเป็นคนใกล้ชิดนั่นแหละ

ซึ่งแม่เองตอนนี้ก็ยังคงปฏิเสธนะคะตัวแม่ยังคงปฏิเสธอยู่
กรณีนางสาวชนทิชาจินดาวงอายุยี่สิบเก้าปีถูกคนร้ายใช้ไขควงแทงคอและหน้าอก
สิบเอ็ดแผลเลยค่ะเสียชีวิตอยู่ในบ้านในพื้นที่อำเภอบางขันจังหวัดนครศรีธรรมราช
แล้วก็มีเงินในกระปุกออมสินหายไปห้าพันบาทเหตุการณ์เกิดขึ้นตีหนึ่งครึ่ง
สิบเอ็ดเมษายนที่ผ่านมา ตอนนั้นนะคะนายอนันต์จินดาวงศ์
นางประทีปจินดาวงพ่อกับแม่ของนางสาวชนทิชาบอกกับตำรวจว่า
วันเกิดเหตุ ตัวนางสาวชนทิชาเลี้ยงลูกอยู่บ้าน
อยู่กับน้องสาวที่เป็นออทิสติกอายุสิบแปดปี นางประทีปจินดาวงอายุห้าสิบสี่ปี
ซึ่งเป็นแม่ค่ะออกไปกรีดยาง กลับมาเห็นลูกสาวนอนเสียชีวิตอยู่ในห้อง
งัดประตูบ้านมีร่องรอยการถอดบานเกล็ดหน้าต่างหลังบ้าน
แล้วบุกเข้าไปฆ่าชิงทรัพย์ ล่าสุดตำรวจสภ.ครับ บังขันออกหมายจับแม่นะคะ
ออกหมายจับนางประทีบแม่ของผู้เสียชีวิตข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
เพราะตำรวจบอกว่าหลักฐานมันชัดว่านี่คือแม่ฆ่าลูกค่ะ
นำตัวแม่ไปสอบปากคำเบื้องต้นแม่ปฏิเสธ
บอกว่าไม่รู้เห็นกับการเสียชีวิตของลูกก็ใช้หลักทรัพย์สองแสนบาทประกันตัวออกไป
ครับ วันนี้คุณปียชาติคงถิ่นทีมข่าวของเราไปคุยกับแม่ที่ตกเป็นผู้ต้องหาว่าฆ่าลูกนะคะ
แม่ยังคงยืนยันความบริสุทธิ์แม่บอกว่าแม่ไม่ได้ฆ่าลูก
แม่เล่าให้ฟังแบบนี้แม่บอกว่าวันเกิดเหตุ แม่ออกไปกรีดยางจริง
ออกไปตั้งแต่ตีหนึ่งครึ่งจนถึงเช้า ตอนไปอะแม่ไม่ได้ล็อกประตูหลังบ้าน
พอกลับมาแวะซื้อข้าวผัดสองกล่องเอามาให้ลูก
ครับก็คือผู้ตายอะนะคะแล้วก็มาให้ลูกสาวอีกคนนึงด้วยที่ป่วยเป็นออทิสติก
พอมาถึงบ้านตะโกนเรียกให้ลูกออกมากินข้าว
แต่ลูกไม่ออกมาก็เลยเดินไปดูพบว่าลูกสาวนอนเสียชีวิตอยู่ในห้อง
แม่บอกว่าเสียใจมาก
คิดเลยว่าอยู่ดีจะกลายเป็นผู้ต้องหาฆ่าลูกในไส้ของตัวเอง
แม่บอกว่าเลี้ยงลูกมากับมือทำงานหนักทุกอย่างเพื่อส่งเสียลูก
ให้ลูกได้เรียนหนังสือไม่เคยตีลูกด้วยซ้ำ
แล้วก็มีโรคประจำตัวด้วยทั้งเบาหวานทั้งความดันทั้งไขมัน
สุขภาพไม่แข็งแรงมาหกปีแล้ว
แล้วก็ต้องดูแลลูกสาวอีกคนที่เป็นออทิสติกอายุสิบแปดปี

ทำไมจะต้องมาฆ่าลูกสาวแท้ของแม่

ถ้าแม่ทำจริงขอให้แม่มีอันเป็นไป

ระดับนี้แม่จะไปวางแผนทำอะไรได้
เออแม่ไปกรีดยางแม่ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นตอนไปกรีด
แม่บอกตรงว่าแม่ลืมใจกรอนประตู
ไปเอาน้ำล้างหน้าที่ประตูแล้วเอาข้าวให้หมา

ว่าแม่ไม่ได้ใส่กรอนประตูไว้ด้านหลัง

พอคนร้ายมาแต่ครั้งก่อนก่อนก็มาลืมบ่อย
และคนที่พูดน่ะพูดจนป้าเสียหาย
คือพี่ชายแท้ของป้าเอง
วันที่นำนำศพลูกสาวมาจากโรงพยาบาล
คนไม่มานจบก็เกลียดว่าแม่ฆ่าลูก
แล้วพี่ชายแท้เป็นคนพูดแล้วก็พูดมาได้ไงอะ
เออหลังจากนั้นเขาก็ไปพยานจบ

เออตั้งแต่บัตรนั้นจนถึงบัตรนี้ก็ไม่ได้เจอกัน
พี่แท้เคยขัดแย้งกันเรื่องมรดก
เคยขัดแย้งกันมาตลอดต้องอยู่แบบร่อน
เพราะชาวบ้านก็หาว่าป้าเป็นคนฆ่าลูก
แต่ป้าบอกตรงนี้พ่อท่านไก่วัดลำนาว
ศักดิ์สิทธิ์ของพ่อท่านเคยท่านเคยวาจาศิษย์
ป้าไม่ได้จำป้าบอกแล้ว
ถ้าป้าทำขอให้ป้าตายด้วยรถทับบนถนน
หรือว่าให้ปืนลูกศูนย์กินตับ
ป้าบอกตรงตรงไอ้รถคว่ำรถพลิกไปไหนรถไอ้รถคว่ำรถพลิกไอ้ตายโหงไปในสามวันเจ็ดวัน
นี่พ่อท่านไก่รุ่นแรกนะรุ่นที่หนึ่งอยู่ที่ป้านี่
ป้าพูดตรงป้าพูดจริงป้าไม่ได้ทำผิด
นี่ค่ะแม่ยังคงปฏิเสธนะคะ
ก็สาบานไปถึงพ่อท่านคล้ายวาจาศิษย์ที่ชาวใต้เคารพนับถือนะฮะ
แต่ว่าแหมจะว่าไปเรื่องแบบนี้นะ ไปบอกใครใครก็คงยากจะเชื่อว่า
โอ้โหแม่ตัวเองจะแทงลูกจนตายด้วยไขควงสิบเอ็
แผลอย่างนี้มันโหดเยี่ยมอะค่ะ

ใช่ค่ะทีนี้ค่ะทีมข่าวก็เลยลองไปคุยกับญาติญาติดูหน่อยนะคะ
ไปคุยกับนายเจรพงศ์ชูเกิดอายุสามสิบเก้าปีเป็นลูกพี่ลูกน้องของผู้เสียชีวิต
นางชีพแพ่วบริวารอายุหกสิบหกปีเป็นพี่สาวของนางประทีพก็คือแม่ของผู้เสียชีวิต

ญาติบอกว่าญาติไม่เชื่อนะคะว่าแม่จะฆ่าลูกสาวแท้ของตัวเอง
ญาติตั้งข้อสังเกตหลายอย่างค่ะ อืม
ญาติบอกว่าคนที่ลงมือหรือมีส่วนรู้เห็นในการฆาตกรรม
อาจจะเป็นคนใกล้ชิดที่มีความขัดแย้งกัน
อยากให้ตำรวจสืบหาคนร้ายตัวจริงไม่อยากจะให้เป็นการจับแพ้
จะเป็น อ่า ว่าเมื่อตีเป็นข้าวเป็นแม่เขาก็ไม่ไม่ได้คิด คิดยังไงครับตอนแรก คิดว่าน่าจะเป็นผู้ร้ายขึ้นบ้านเมื่อตี ตอนเด็กครับ ถึงก็ พอมาถึงตอนนี้ก็ ก็ยังยังยังยังไม่ก็เชื่อ ว่าจะเป็นแม่ของผู้ตาย
เป็นคนดี จิตใจดีนะกับ ผู้คนมีงานมีแล้วก็ช่วย
แต่มาถึงตอนนี้ก็ยังยังไม่เชื่อผมยังไม่เชื่อครับ
รู้นิสัยน้องดีว่าน้องไม่ทำ
อยู่ดีทำไมเขามาบอกว่าเป็นคนฆ่าลูกตัวเอง
เพื่อนก็ปรักปรำอะคนที่เขาทำก็ไม่รู้นี่
แต่ว่าคนที่ทำมันก็หัวเราะตอนนี้เพราะน้องพี่น้องผ้าถูกจับ
โดนจากเนี้ยก็หัวเราะแต่ป้ายืนยันได้ว่าไม่ทำแน่
ถามว่าน้องไปตอนไหนอะตีหนึ่งอุ้ยฉันไม่ไปหรอกตอนนั้นอะ
ฉันกลัว เออแต่เขาก็ไม่กลัวก็กลัวก็กลัวอดมากกว่า
กลัวไอ้อื่นก็ไม่กลัวก็กลัวอดกลัวลูกก็จะอด

คือตำรวจบอกว่าตำรวจใช้ระยะเวลาในการสืบสวนสอบสวนสองเดือนนะคะ
ตำรวจบอกว่าตำรวจมีหลักฐานชัดเจนนะคะ
ว่าคนร้ายคือนางประทีบแม่ของนางสาวชนทิชา
คนร้ายคือแม่ตำรวจบอกแบบนี้ว่าหลักฐานมันชัดว่าแม่ฆ่าลูก
คือจากการสืบสวนสอบสวนนะคะนางประทีบมีพิรุธหลายอย่าง
ตำรวจบอกว่าผิดวิสัยของแม่ที่ต้องสูญเสียลูก
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งทั้งที่ลูกถูกฆ่าตายอย่างโหดเยี่ยม
แม้ว่าแม่จะปฏิเสธแต่ตำรวจมีหลักฐานที่ชัด
มั่นใจว่าดำเนินคดีได้แน่
ตำรวจให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้นะคะ
พิรุธที่เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญนะคะก็คือไขควง
ควงที่ใช้ก่อเหตุเป็นของในบ้าน
ร่องรอยงัดแงะเป็นการงัดจากในบ้าน
ไม่ได้งัดจากนอกบ้าน แต่ก็มีการวางแผน
ให้ดูเหมือนว่าเป็นการฆ่าชิงทรัพย์
ส่วนจะมีคนอื่นร่วมก่อเหตุหรือเปล่า

สาเหตุที่ญาติใกล้ชิดเห็นตรงกันกับตำรวจ
ว่ามาจากความขัดแย้งเรื่องทรัพย์สินภายในครอบครัว

ก็จะส่งอายการเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป